มากันที่อีกหนึ่งสาวนะคะสำหรับลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันคุณผู้ชม
จะไปพักผ่อนไกลถึงออสเตรเลียแต่แทนที่จะกลับมาแล้วล้านลามีแรงกระชุ่มกระช
เพราะว่าไปชาร์จแบตมาใช่ไหมแต่กลับมาครั้งนี้ชีมาพร้อมกับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
ป่วยซะแล้วนะคะ เฮ้ยคือชีไปติดมาน่ะ
ซึ่งทำเอาต้องแอดมิดนอนสมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเวชธานีเลยนะคะเพราะว่าเธอมีอาการไข้สูงปวดหัวปวดตัวเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลตลอดเวลา
แถมยังปวดหูแสบตาคออักเสบหน้าบวมตึงทานอะไรก็ไม่ได้อีกซะด้วยอะ
ยังฝากเตือนเหล่าแฟนคลับนะคะให้รักษาสุขภาพด้วยนะคุณ
แล้วก็ให้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ์กันไม่ดีกว่าแก้
แต่งานนี้เชื่อนะคะว่าเธอคงจะหายวันหายคืนนะจ๊ะ
เพราะว่ามียาดีเป็นหวานใจอย่างดีเจแมนคอยดูแลอยู่ติดขอบเตียงเลยล่ะค่ะ
และอีกหนึ่งคนที่ดิฉันอดห่วงไม่ได้เลยจริงนะคะสำหรับอาการของหนุ่มเป๊กผลิตโชค
ที่ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าอาการทาราซิเมียกำเริบเมื่อสามวันก่อน
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐได้รับการยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวนะคะว่าอาการเนี่ยค่อยดีขึ้น
จากที่เคยกังวลว่าจะเสี่ยงติดเชื้อไวรัสในกระแสเลือดก็ไม่มีรอพักฟื้นให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากกว่านี้
ก็จะกลับมาเจอแฟนคลับได้เหมือนเดิมแล้วนะคะซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้เป๊กก็จะกลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆได้อีกครั้ง
โอ้โหบรรดาแฟนคลับลูกนงลูกนุษย์อะไรเนี่ยโอ้โหตกออกตกใจกันใหญ่เลยนะคะซึ่งหนุ่มเป๊กเองเขาก็ได้มีการอัปเดตผ่านโซเชียล
ออกมาบอกแบบนี้ค่ะแฟนๆก็สบายใจหายห่วงกันได้นะเออ

ดิฉันเนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงนะคะจากใจบันเทิงไทยรัฐ
แล้วก็ฝากอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นี่นะคะ
ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดเขาบอกว่าตอนนี้มีวัคซีนป้องกันแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครพอที่จะมีเวลาก็ไปฉีดป้องกันไว้ก่อนเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็นแบบสาวใบเตยเขาก็ฝากเตือนกันมาด้วย
นี่แหละค่ะด้วยความเป็นห่วงนะคะจากสองสาวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ช่วงนี้ค่ะขอตัวไปนอนเดี๋ยวเอาแรงพักผ่อนดีกว่านะคะ
นี้สู้กันใหม่นะคะถ้าใครทำงานก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สู้กันใหม่ค่ะ
ช่วงนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ